รวยรวยรวยรวยรวยรวยรวยรวยรวยรวยรวย
นี่บอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครรวยแซงแบบว่า

พี่โอ๊ตปราโมทปาธานของเรา
นักร้องสายฮาตัวพ่อล่าสุดเป็นเศรษฐีแล้วนะจ๊ะ
แล้วไม่ใช่แค่ล้านสองล้านอย่างที่บอกไป

ราศีออร่าคนรวยมันจับชัดขนาดนี้

เรื่องนี้ท่านโอ๊ตจะเห็นดีเห็นงามด้วยหรือไม่

เพื่อนผมอำคือผมเจอทุกคนนะทุกคนอำหมด
เรียกท่านโอ๊ตมั่งเรียกเรียกคุณโอ๊ตมั่งเรียกอะไร
เฮ้ยเหมือนเดิมผมเหมือนเดิมผมก็

ไอ้ก็ได้ฮะไอ้ก็ไม่ว่ากันไอ้โอ๊ตเหมือนเดิม

ตอนนี้ว่าจะโทรหาอยู่นะคะ
เรียกน้องก็ได้น้องโอ๊ตขอยืมตังค์หน่อย ได้ข่าวว่าแบบว่า
ระวังเขาจะบล็อกเบอร์นะแม่นะ

แซวกันเล่นเฉยนะคะ